โค้ชคนไทยนะครับที่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รางวัลก็ตาม
แต่ว่ามีลุ้นในการติดโผล่แบบนี้ถือว่าการพัฒนาด้านโค้ชของเรานั้นยอดเยี่ยมครับ
โดยโค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยศาสตทองเวียนครับ
หัวหน้าผู้ฝึกศรฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
พาทีมชาวาแก้วไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศส
กลางปีหน้าก็ถือเป็นฟุตบอลโลกสมัยที่สองติดต่อกันนะครับ
ก็มีชื่อติดโผล่หนึ่งในสามลุ้นรางวัล
ซึ่งจะประกาศในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ประเทศโอมาน
ก็นับเป็นครั้งที่สี่นะครับของทางโค้ชหนึ่งด้วยที่มีชื่อเข้าชิง
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าอาจจะลุ้นยาก
แต่ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับวงการฟุตบอลหญิงไทยต่อไปครับ

แล้วก็ทางมิโยโอคาโบโตครับ
ผู้ช่วยโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นในชุดแชมป์โลกฟุตบอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบ ปีครับ